มันแก้ยังไงอะ ต้นเดี๋ยวนี้คุณกล้าที่จะไปเรียก Grab อืม ทำไมอะ
ในขณะที่ถ้าในพื้นที่มันมีวินรับจ้างอยู่แถวนั้น วินเจ้าถิ่น
ดิฉันจะไม่เรียกเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเกิดปัญหาแน่ คุณจะทำยังไงเชอรี่
คุณจะเดินออกไปก่อนข้างหน้าไกล
แล้วคุณค่อยไปเรียกถ้าคุณจะไปเรียก ใช่ขอไปเลยจุดพื้นที่เจ้าถิ่นเขาก่อน
เพราะมันจะมีปัญหาลูกค้าหลายคนกลัวนะคะเหตุการณ์นี้เฮ้ยมันมาอีกแล้วอะ
แล้วบอกว่าอย่าไปแถวนี้นะนี่มองแล้วถือว่าซอยนี้เป็นวินเถื่อน
มันเถื่อนวินมาเฟียจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปตามเรื่องนี้
เพราะต้องฟังความทั้งสองฝ่าย อะคุณผู้ชมคนใช้ ติ๊กต็อก อ่าใช่
จะไปถ่ายวีดีโอแล้วไปขู่เขาว่า
ถ้าไม่ปล่อยผู้โดยสารคือผู้โดยสารอยู่บนรถแล้วนะ

แล้วเขาก็เลยมาเจอวินดักข้างหน้าไปไม่ได้
วินเรียกบอกว่าให้ปล่อยผู้โดยสารลง
ลองนึกถึงภาพเชอรี่ถ้าเป็นเราสองคนนั่งอยู่ท้ายรถอะ

แต่เมื่อกี้ตกใจอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่า
ให้ปล่อยผู้โดยสารลงแล้วจ่ายมาในราคาค่าแกรป
เออเขาพูดว่าพี่ถ้าพี่ไม่เอาผู้โดยสารลง
ผมจะถ่ายวีดีโออันนี้แล้วไปส่งให้ขนส่ง
ขนส่งจะเรียกพี่เพื่อไปปรับ สองพัน

มันกลับกันหรือเปล่า เราฟังเราก็งงเหมือนกัน
แล้วเราเรียกเรียกเราไปปรับทำไมอันนั้นคืองงหนึ่งแล้ว
งงสองไปอีกคือบอกว่าถ้าเอาผู้โดยสารลงตรงนี้ได้
แต่ไม่ต้องห่วงนะคือผู้โดยสารเรียกแกรปมาเท่าไหร่
เดี๋ยววินคิดราคาเท่าแกรปก็ได้

วินแทนแต่ต้องให้ไปขึ้นวินนะเพราะไม่ให้ไป
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบอกมาก็แล้วกัน
แต่ประเด็นคือมันไม่ได้เกิดเหตุ

บางคนเข้าไปรับผู้โดยสารก็เจอวินใส่ขาสั้น

แล้วไล่ไม่ให้เข้าไปรับผู้โดยสารในซอย
เขาก็เลยเกิดการบอกต่อกันจากคนขี่แกรปไบท์ว่า

คือเขาบอกต่อกันนะขวัญไม่ได้พูดนะ
ทีนี้เราก็ต้องอยากรู้ให้ความเป็นธรรมค่ะ

ไปเลยผู้สื่อข่าวของเราค่ะไปที่นี่ค่ะ
ก็ไปเจอกับพี่หัวหน้าวินในซอยสุขุมวิทดังกล่าว
ที่ถูกพูดถึงชื่อว่าคุณฉัตรมงคลเชยมาลัย
พี่ฉัดมงคลบอกแบบนี้บอกวินเนี่ย

ทุกอย่างมันเป็นข้อตกลงที่เราทำกันไว้
เพราะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคุณนักข่าว
มันเป็นซอยตันแล้วพวกผมเนี่ยเป็นวิน
มีรายได้ทางเดียวคือรับคนจากด้านในซอย
ออกมาส่งที่หน้าปากซอยเท่านั้น
ถ้าเกิดว่าแกรปเข้ามารับคนออกไป
แล้วพวกผมรายได้จะอยู่ตรงไหน
วินอยู่กันไม่ได้นะแล้วให้ทำยังไงอะ
แล้วเขาบอกว่าผมไม่ได้มาข่มขู่อะไรนะ
ที่ว่าจะส่งคลิปแต่เป็นเพราะว่า
แกรปคันนั้นเขาใช้ป้ายขาวมารับจ้างสาธารณะ

มันก็ถือว่าเป็นความผิดอยู่แล้วไหม
ผมก็เลยเหมือนลักษณะแค่เตือน
ไม่งั้นถ่ายคลิปส่งขนส่งนะพี่ผิดนะ

เชอรี่อยู่ในพื้นที่ซอยสุขุมวิทห้า
สิบนะสุขุมวิทห้าสิบเนี่ยไม่ใช่ซอยตัน

ด้านหน้าซอยเป็นถนนสุขุมวิทย์เส้นยาวเลย

แล้วคือในซอยสุขุมวิทห้าสิบเนี่ยมันจะมีซอยย่อยเล็ก
ซึ่งในซอยนี้มีวินแบบโอ้โห

โอ้ย แต่ว่าคือเคยเจอปัญหาแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ในพื้นที่สุขุมวิทห้าสิบนะ

คือตอนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เรียกแกรปมา
แล้วก็มีพี่วินมารุมล้อม
ล้อมเลย แต่ไม่ใช่พื้นที่นี้นะ
ดิฉันก็เลยบอกว่าแฟนดิฉันเอง

ภาษาชาวบ้านโทษนะคะคุณผู้ชม
ผัวมารับค่ะ จบปัญหา
ก็กลัวเขาจะมีปัญหา กันใช่ ไหม ใช่ กลัวเขาจะมี ปัญหากัน

ที่นะมีป้ายติดไว้เลย

ป้ายเขียนไว้ว่าห้ามมาขึ้นแกรปตรงนี้

แล้วอย่างนี้เอาจริงนะทุกคนเจอกันหมด
คุณผู้ชมเองก็ต้องเคยเจอแล้วก็เป็นเหตุการณ์ในคลิปนี้เหมือนกัน
พูดเรื่องนี้เอาตรงนะคุณผู้ชมก็จะต้องส่งข้อความมาถามว่า
อ้าวแล้วยังไงคุณนักข่าว
ก็ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่เห็นได้รับการแก้ไข

ในพื้นที่อื่นที่ไม่ออกมาเป็นคลิปไม่ออกมาเป็นข่าวก็เป็นเยอะแยะ
ก็อย่างที่บอกมันต้องมีการแก้แบบจริงจังไหม
ลงพื้นที่ในแต่ละที่เลยพอเวลาเกิดเหตุ
แล้วเมื่อกี้เชอรี่บอกใช่ไหมให้ข้อมูลเพิ่มว่าตรงนั้นไม่ใช่ซอยตัน
เดี๋ยวพี่พี่วินพี่น่าจะต้องชี้แจงนะ ครับ

คือถ้าซอยหลักไม่ใช่ซอยตันแต่ในซอยยิบย่อย

ค่ะใจเย็นแต่ว่าส่วนหนึ่งคือเขาเรียกอะไรสิทธิของผู้บริโภค
เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปกับแกรปหรือจะไปกับคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์
สะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคุณผู้ชม